การไล่ล่าระทึกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมกระบะคันนี้เนี่ยเขาขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาที่แม่สอดจังหวัดตาก
เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกเรียกให้จอดเพื่อจะตรวจ
ปรากฏว่ากระบะแหกด่านขับหนีเจ้าหน้าที่ขับตามแล้วดูนะจนต้องยิงยางสกัด
สุดท้ายจะจับได้ไหมเดี๋ยวต้องตามข่าวนี้ค่ะ
โอ้ยเห็นหลายมุมเห็นหลายช็อตนี่คือกระบะหนีนะอ้อมรถใหญ่มาตำรวจขับตามพุ่งชนไปโครมนึง
ยังไม่หยุดยังหนีต่อตำรวจวิ่งไล่ตามยิงยางก็แล้วคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้อยู่ตรงจุดตรวจความมั่นคงบ้านห้วยยะอุอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตามไล่ล่าแล้วสุดท้ายนะคนขับไม่จอดหนีไปในหมู่บ้านห้วยยะอุ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเป็น ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ สุดท้ายเนี่ยตามยึดรถได้ เอ้างั้นแปลว่า
จับตัวคนขับได้อะสิไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคนขับเนี่ยหนีไปได้ทีนี้ก็ตรวจสอบในรถคุณเชื่อ
ไหมแรงงานต่างด้าวเก้าคนน่ะนั่งตัวสั่นอยู่ในรถเลยอาการก็คือหวาดวิตกแหละแหมผ่าน
มรภูมิรบแบบหนีกันแบบดุเดือดแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวเก้าคนไปสอบปากคำ
ส่วนรถเนี่ยนะคะต้องไปตรวจสอบทางทะเบียนก่อน

แล้วก็ตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ